เนื่องกันเลยดีกว่านะคะกับดาราสายมูค่ะคุณแจ็คแฟนฉันค่ะ
บอกเลยนะคะว่าความปังไม่ได้หยุดแค่เท่านั้น
หลังจากมาเป็นลูกศิษย์ของพี่มดดำนะคะโอ้โหหนี้สินกองพลุงพลังหายเกลี้ยงเลย
คือแจ๊คแฟนฉันบอกเลยนะคะคุณผู้ชมเปิดใจกับพี่แจ๊กรีนนะคะว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ย

แล้วพี่มดดำก็แจ๊คก็ลองมาทำงานดูนะคะ

บ้านสามสี่หลังผ่อนหมดแล้วนะ
ส่วนสุขภาพน่ะคือแจ๊คส่วนใหญ่แล้วเวลาไปไหว้เนี่ย

เจ็บไข้ได้ป่วยครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ขอเหมือนกันแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะคะ

ก็คงจะทำงานกันบ่อยแล้วก็เจอแม่บ่อยครับพี่แจ๊ค
แล้วก็จริงแล้วผมเชื่อว่า
พี่มดดำเขาชอบทำอะไรที่แบบดี

เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จริงการขอเรื่องสุขภาพผมว่าสุขภาพสำคัญสุด
เพราะว่าถ้าเราสุขภาพดีเราก็ยังมีแรงไปทำงาน

ขอเรื่องสุขภาพขอเรื่องคุณพ่อคุณแม่ให้มีความสุข
ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วกันนะครับ ขอมอบ บุญกุศลนี้นะครับให้กับแฟนๆทางไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองนะครับใครที่ดู
ส่วนของดีของขลังที่แจ๊คแฟนฉันพกติดตัวนะคะที่เห็นที่ห้อยคอเนี่ย
หลวงปู่ทิมจังหวัดระยองคนที่นั่นรู้ดีนะคะว่าโอ้โหปังมาก
ขอเงินได้เงินของานได้งานค่ะแล้วก็แคล้วคลาดทุกอย่างค่ะ
แล้วแจ๊คก็เชื่อด้วยนะคะว่าจริงแล้วพี่ห้อยพระอะไรก็ตาม

จะเป็นจะเป็นพระครับจะบูชาพระแบบ
พระแบบที่มีเรื่องราวแบบ

หลวงพ่อแดงหรือแบบว่าหลวงพ่อยอด
หรือแบบว่าถ้ำนาคาหลายหลายที่
แต่ว่าใจเราก็คือเคารพด้วยบูชาด้วย

จริงแล้วมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยู่ที่เราใจเรา
ดาราใช่ไหมคะคุณผู้ชมเขาจะห้อยพงห้อยพระใช่ไหมคะแต่ดีเจบุโกะแบบใหม่แบบสับนะคะแล้วบอกเลยนะ
ว่าตัวเองเนี่ยคือเป็นสายมูตัวจริงค่ะ ตั้งแต่มารู้จักพี่มดดำนะคะ ก็ตามติดไปตลอดเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งพี่บุโกะนะคะก็ ค่ะ อืม

ใช้กระเป๋าสีฟ้าสีน้ำเงินเท่านั้น นี่มันถูกโฉลกแล้วก็มันจะมีเงินไหล ทำไมอะ
ไหลเงินทองไหลมาเทมารับทรัพย์เข้ากระเป๋าไม่หยุดไง
มันก็คือเหมือนแบบสีธนบัตรอะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนเครื่องรางของขังที่พกติดตัวไว้ตลอดไม่ใช่สายสินไม่ใช่สร้อยพระ
แต่เป็นองค์พระปางสมาธินี่หยิบออกมาแบบนี้เลยโอ้โห
คือองค์เนี้ยเป็นคุณแม่บูชามาให้นะคะสิบกว่าปีแล้วค่ะโดยดีเจบุโกะเชื่อว่าพกไปไหนมาไหนด้วยแล้วคือแบบ
คือเอาตรงเป็นคนกลัวผี พระประธานองค์ขนาดนี้นี่ไม่สามารถห้อยคอได้จริงๆ
แล้วเวลาไปต่างประเทศนะคะฝรงฝรั่งก็ถามกันใหญ่เลย

แต่ใส่ถุงพลาสติกอย่างเงี้ยไปเนี่ยซิป ล็อกไปเลยเออ

ง่ายเลยแล้วทำไมต้องเป็นปลางนั่งสมาธิแบบนี้
คือหนึ่งที่เราเวลาเราทำงานจะได้มีสมาธิด้วย
สองคือเวลาเวลาไปไหนมาไหนมันอุ่นใจคนไทยอะ
หนูว่าชอบเอาไว้ตั้งตรงหัวนอน

เขาก็อะไรอยู่ในกระเป๋าเขาเปิดดูเราก็บอกว่าอ๋อบูด้า

เรามีพระอยู่ข้างกายเราคนดีมากับพระ
แต่ไม่ต้องตกใจนะคะที่สัมภาษณ์เนี่ยคือมันช่วงมืด

สลัวคิดว่าจะมีอะไรโผล่มาแห่ข้างหลัง
เออไม่มีนะคะก็เป็นความเชื่อค่ะ
เอาเป็นว่าจบทริปคชาพาพาไปมูมีแต่ความปังกลับมาเนาะ
ถูกลอตเตอรี่นะคะสิบหกเมษายนนะคะ
แฟนๆทุกท่านสาธุนโมตัสสะ